ถ้าเป็นพาดหัวก็บอกแบบนี้เป็นเหตุหดหู่ฮะ
พ่อติดยาหนักขู่ฆ่าลูกสาวหกขวบ
ขังไว้ในบ้านนะฮะไม่ให้ไปเรียนแถมใช้ไปซื้อยาด้วย
และครูพบว่าเด็กคนนี้คุณเด็กหกขวบคนนี้
ไปโรงเรียนหนึ่งเดือนนะไปโรงเรียนแค่ครั้งเดียว
ก็เลยเป็นห่วงฮะต้องแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

ทีนี้ตำรวจในอำเภออาสาตามไปที่บ้าน
ผู้เป็นพ่อวิ่งหนีลงน้ำเลยจ้ะ
ลูกใครนี่แม่ สิไปยังมาเนี่ย เจ้าสิบ่กลับมาบ้านสันบ่ โอ้โหคุณผู้ชมฮะ

ของเขาแล้วจะไปช่วยเหลือเด็กหญิงวัยหกขวบนะฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านทุ่งโพทองตำบลพล
สูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เพราะอะไรเพราะครูร้องขอความช่วยเหลือมา
บอกว่าอยากให้ช่วยเหลือเด็กหญิงวัยหกขวบชื่อน้องไข่มุก
ถูกพ่อติดยาบ้าอย่างหนักขังไว้ในบ้าน
และขู่ฆ่าไม่ให้ไปโรงเรียนจนเด็กไม่กล้าไปโรงเรียน
ในหนึ่งเดือนน้องไข่มุกจะได้ไปโรงเรียน
ประมาณแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับ
จากนั้นเองทางในอำเภอทางตำรวจทางอาสา
ก็บุกมาที่บ้านของผู้เป็นพ่อรายนี้
แล้วทีนี้ผู้เป็นพ่อเห็นนะคุณนะ
เพ่นสิฮะเพ่นหนีฮะ
เพ่นหนีไปไหนรู้ไหมคุณนู่นไปที่แถวที่พักสงฆ์นะฮะ
ที่อยู่ใกล้นี้แล้วก็ทะลุสวนยางพารา
ด้านหลังที่พักสงฆ์ตำรวจวิ่งไล่ตาม
ปรากฏว่าเขาว่ายน้ำข้ามลำห้วยไปอย่างรวดเร็ว
คุณผู้ชมไม่หยุดเลยนะฮะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาตรวจสอบภายในบ้านพัก

พบว่าในบ้านนะคุณมีอุปกรณ์การเสพยาบ้า
แล้วป้าของเด็กนะฮะได้แสดงตัวเข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่นะบอกว่าไม่ได้มาจับนายแดงนะ
แต่มาเพื่อจะบอกกล่าวเพื่อจะตักเตือน
บอกให้ส่งลูกสาวไปโรงเรียนหน่อย
ก็เหมือนกับมาตามเด็กแหละให้เด็กไปเรียนหนังสือ
แต่ทีนี้นี่เห็นไหมมีการตรวจกระเป๋าเป้
พบอุปกรณ์การเสพยานะครับ
ป้าของเด็กเนี่ยหรือว่าพี่สาวของนายแดงที่วิ่งหลบหนีไปเนี่ย
บอกว่าจริงนายแดงเลี้ยงลูกเพียงลำพัง

รับว่าน้องชายเป็นคนอารมณ์ร้อนน่ากลัว

ที่ผ่านมาก็บอกน้องชายเป็นประจำ

แต่พอไปได้สองวันก็ไม่ให้ไปอีกนะ
ซึ่งที่นายแดงไม่ค่อยให้ลูกสาวไปเรียนเพราะอะไร
กลัวว่าภรรยาเก่าจะมาเอาตัวลูกสาวไป
คุณผู้ชมฮะผู้หญิงที่หันหลังนี้คือคุณครู
คุณครูประพาพรผู้ที่แจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
บอกว่ารู้สึกสงสารเด็กนะกลัวเด็กจะเรียนไม่ทัน
ก็เลยมาตามที่บ้านก่อนหน้านี้เคยมาตามแล้วนะ
แต่พ่อก็ยังให้ลูกขาดเรียนอยู่บ่อย
พ่อเคยรับปากว่าจะพาเด็กไปเรียนพาเด็กไปเรียน
มีครั้งหนึ่งนะคุณพ่อก็พาลูกไปเรียนแหละ

ครูก็เลยไม่ไว้ใจบอกว่าพ่อไม่มีความรับผิดชอบ
ทีนี้พอหนึ่งเดือนผ่านไปแล้ว
มาเรียนแค่ครั้งเดียวนะฮะทีนี้ก็เลยต้องมาตาม
ที่ผ่านมานะเด็กไม่ได้รับการดูแลที่ดี
สภาพเนื้อตัวของเด็กนั้นมีแต่ผื่นเต็มตัวมีเห่าเต็มหัว
ปล่อยให้นอนตากยุงตากแมลงเอาฟังเสียงคุณครูหน่อยฮะ
เวลาถามเด็กๆก็จะปกป้องพ่ออยู่นะคะว่า
พ่อหนูดูแลดีไหมก็บอกว่าดูแลดีอยู่แต่
เท่าที่แต่เท่าที่เห็นบางวันไปส่งลูกแล้วไม่ไปรับลูก
ครูก็ได้มาขับรถมามาส่งที่บ้าน
ปรากฏว่านอนหลับอยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะ เนี่ยฮะ
บอกว่าเราห่วงอนาคตของเด็ก ของน้อง่ ที่ไม่ได้ไปเรียน ใช

จริงตอนนี้น้องไข่มุกอยู่ชั้นอนุบาลสามจะขึ้นป๑แล้ว
แต่นี่เด็กไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะฮะ

เพื่อหาทางช่วยเหลือน้องไข่มุกให้ได้ไปโรงเรียนนะ
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาของสังคมนะ
พ่อก็ติดยานะครับ
และทีนี้ทางญาติก็มีการเปิดเผยเหมือนกัน
บอกว่าพ่อเลื่อนชั้นแล้วคุณ
เลื่อนชั้นยังไงรู้ไหมคุณ พ่อเริ่มให้ลูกสาวไปซื้อยาบ้าให้ ยังไงคะ
โอ้ยเลื่อนชั้นแบบนี้ไม่เห็นจะดีเลย

คุณผู้ชมก็ต้องตามตัวพ่อมารับการบำบัด
ส่วนเด็กก็ต้องส่งเรียนหนังสือนะ
แล้วก็ต้องได้รับการดูแลที่เหมาะสมต่อไปนะครับ